ล่าสุดจากเหตุเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่ฮะเพลิงน่ากลัวมาก
ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไประงับเหตุกันนะครับ
ที่บังละมุงชนบุรีนะครับเพลิงเนี่ยลุกไหม้ออกมาอย่างรวดเร็ว
จากร้านร้านนี้แล้วก็ลุกลามไปอีกสี่ร้านด้วยกัน
ที่อยู่ข้างเคียงนะฮะ
นี่เป็นภาพช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุนะครับ
จะมีภาพอยู่มุมหนึ่งที่มีชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายเอาไว้ได้
เป็นคลิปที่มองไปจากชายหาด

นี่ฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูตรงนี้หน่อยนะ ครับ โอ้ยไม่ เหลือครับผมบอกเลยว่า
แถบใกล้เคียงไม่เหลือแน่นอน
ระแวกใกล้เคียงไม่เหลือแน่นอนครับ
ดูทรงน่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรครับตอนแรกขี่รถมาได้ยินแต่เสียงกิ่ง

นี่ฮะ นี่มองจากมุมด้านนอกเข้าไป พอขับมาถึงแหลมปุ๊บ
อีกมุมหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปฉีดน้ำเพื่อดับเพลิงนะครับ
พนักงานของร้านบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงดังที่ชั้นบน
เป็นพนักงานเฝ้าร้านนะครับ

นี่ครับพนักงานบอกได้ยินเสียงดังที่ชั้นบนของร้าน
คิดว่าขโมยเนี่ยขึ้นร้านปุงปังปุงปังนะครับ
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปดูปรากฏว่าเอ้าไฟไหม้ครับ
ใช้ถังสารเคมีเนี่ยช่วยกันฉีดดับเพลิงก่อน
แต่เอาไม่อยู่ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มา
นี่ฮะ ล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อไปหาสาเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ตอนนี้ต้องกันพื้นที่เอาไว้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ยังต้องใช้รถดับเพลิงมาฉีดน้ำเข้าไปในตัวอาคาร
เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟเนี่ยปะทุขึ้นมาอีก
ข้างในยังร้อนอยู่บางจุดยังมีควันอยู่
ก็มีร้านนี้แล้วก็ร้านข้างเคียงอีกสี่ร้านที่ได้รับความเสียหายไปด้วย
เดี๋ยวทาง สำนักช่างของเมืองพัทยาจะไปประเมินอีกครั้งนะครับ
ว่าความปลอดภัยของตัวอาคารเนี่ยยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่านะฮะ
หรือว่าจะต้องกันพื้นที่เอาไว้ห้ามใช้อะไรยังไงนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ทราบที่มาของต้นเพลิงนะครับ
ยังไม่รู้ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้เกิดจากอะไรนะฮะ
โอ้โหนี่ฮะแต่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์นี้ ค่ะ
แต่ว่าได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืน
คนก็แชร์กันในโลกออนไลน์เยอะว่าภาพน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
แล้วก็อาคารมันเป็นลักษณะติดติดติดกันด้วยอะค่ะคุณผู้ชม